พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย
มีแต่ข่าวเครียดมาดูข่าวที่มันจะสร้างความหวังกระชุ่มกระชวยกันหน่อย
วันนี้วันที่สิบนะอีกห้าวันนะครับ
ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณผู้ชมมีอะไรในใจหรือยัง

เรื่องของตัวเลขเอาไปดูข่าวแปลก
มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขกันหน่อยนะครับ
เริ่มดูที่เรื่องของช้างกันก่อน
ช้างมันมีความคือมันเป็นสัตว์ที่แบบมงคล

พอมันมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับช้างทุกคนก็เชื่อว่า
มันน่าจะเป็นความแบบ มีอะไรขึ้นมานะฮะ ต้องมีอะไรใช่ไหม
คือเขาบอกว่าปลายงาช้างข้างซ้ายของพลายบุญเป็ง
อายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยนะฮะแห่งปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
มันแตกมันหักออกมาหลังจากใช้งาน
ในการที่เอางานไปแทงเสาไม้โรงเรือน
ควานช้างเข้าไปดึงงาออกมาแล้วมันแตกออกมาเป็นสามชิ้น
งาแตกเป็นสามชิ้นนะครับ ค่อยจดกัน
เป็นชิ้นใหญ่ยาวอันหนึ่งยี่สิบสองเซนติเมตร
ชิ้นเล็กอีกสองชิ้นนะผู้จัดงาน
ผู้จัดการปางช้างแม่สาเขานำชิ้นส่วนงานไปแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
มันแตกนะเขาไม่ได้ครอบครองโดยผิดกฎหมายนะ
งานมันแตกออกมาก็ไปแจ้งเอาไว้

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
พายขื่ออายุห้าสิบปีมันมีอาการตกมันคุณผู้ชม
มันก็เอางาไปชนกับต้นไม้จนมันงามันหักมาแล้วตัวหนึ่ง

ก็กลายเป็นสองตัวนะครับห้าสิบกับห้าสิบเอ็ดปีนะครับอายุของช้างนะฮะ
ทั้งนี้ในทางศัยศาสตร์เขาเชื่อกันว่า
ถ้าใครได้ครอบครองปลายงาช้างที่มันหักจากตัวช้างเลยเนี่ย
จะเป็นมงคลจะมีพลังอำนาจ
ช่วยในการฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลให้มันแคล้วคลาดไป

คือช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นช้างศึกอะเนอะ
เอาไว้สู้รบก็เลยเป็นความเชื่อแบบนั้น
แต่งานมันแตกนะคุณคุณจะเอางานที่แตกแล้วมาคุ้มครองว่ามันจะไม่เป็นอะไรเนี่ย
เพราะเก็บไว้ที่ตัวเป็นความเป็นสิริมงคลเพราะมันหักจากช้างที่ยังไม่ตาย

ถูกต้องก็เลยต้องไปแจ้งไว้ไงว่ามันหักอะไรแบบนี้นะฮะ
ขณะที่คนทั่วไปเขาเชื่อว่าได้สัมผัสปลายงาที่มันหักแล้วเนี่ยจะมีพลังกับโชคลาภ
ก็เลยไปจับดูขอจับหน่อยขอจับหน่อยเผื่อได้โชคได้ลาบขึ้นมา
สัตวแพทย์เขาบอกว่างาช้างที่มันแตกหักเป็นเรื่องปกติ
เพราะมันใช้งานมานานมันก็มีโอกาสหักได้เหมือนอะไร

มันคือกระดูกที่มันเป็นแบบเล็บกับฟันอะไรแบบนี้นะ

แต่คือชิ้นงาแตกออกเป็นสามชิ้น

อยากกระนั้นเลยพาไปที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวโคราชเขาไปร่วมพิธีกันเยอะเลยค่ะ
ก็บอกว่าขอให้เจริญด้วยอายุวันนะ
ลาบยศสันเสริญสติปัญญาปณิธานธนสารสมบัติ
อุปสรรคใดขอให้มาลายสิ้นไปสาธุสาธุ

เออ ดิฉันว่า ดิฉันว่าคุณเปิดสำนักได้แล้วนะคุณโรสลิน ชาวโคราช
ชาวโคราชเขาขอแบบนี้นี่เขาบอกว่าขอให้โชคดีรับปีใหม่นะคะ
นี่ที่ตำบลโคกรวดวัดหนองว่าอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านชาวช่องก็ไปกันหลายร้อยชีวิตแล้วค่ะ
สวมใส่เสื้อผ้าพื้นเมืองนะคะไปที่วัดแห่งนี้
ไปร่วมพิธีฉลองเจดีพระธาตุพญานาคคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
มีนักศึกษาสาวงามสองร้อยคนมาร่วมรำบวงสวง
ตั้งพานบายสีฟังให้ดีตั้งพานบายสีพญานาคเจ็ดเสียนจำนวนสามพาน
เสียนสามพานคุณทัศนัยคุณจัดให้ด้วย

จุดเทียนเอกหรือเทียนมนต์เก้าเล่มที่หน้าเจดีพระธาตุที่มีพญานาคสองตนชูเสียน

อยู่บริเวณบันไดทางขึ้นพระธาตุ
ชาวบ้านเชื่อว่าการฉลองเจดีพระธาตุพญานาคจะให้โชคให้ลาภ
มีแต่ความเป็นสิริมงคลเจริญรุ่งเรืองด้วยลาบยศสันเสริญ
ก็เลยนำตัวเลขของเทียนมนต์เก้าเล่มพญานาคเจ็ดเสียน
และพญานาคสองตนมารวมกันเป็นเลขทีเด็ดภูทร

เพราะฉะนั้นแล้วเลขสามตัวนี้เก้าเจ็ดสองขายเกลี้ยงแผงกันเลยจ้ะ

ถ้าเก้าเจ็ดสองเกลี้ยงแผงแล้วมาดูแผงดิฉันบ้างดีกว่านะคะ
วัดบ้านทวนในอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานนี้ค่ะ
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูพิสารวิริยกิจ
หรือว่าหลวงพ่อเสงี่ยมสุธรรมโม
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดแล้วก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะคะ
มรณภาพไปเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันที่เก้าธันวาคมปี สองพัน
สิริอายุแปดสิบเจ็ดปีนะคะ
คณะลูกศิษย์เก็บศพเอาไว้หนึ่งปี
แล้วก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่เมนจำลองตอน สิบหก นาฬิกา
ศิษยานุสิตเข้าร่วมงานกว่าหนึ่งหมื่นคน
งานนี้แน่นอนเลขที่ถูกนำไป

เขาบอกว่าเอาไปเสี่ยงโชคกันแทบจะหมดแผลง

คนที่ไม่มีชีวิตแล้วก็ต้องลบหนึ่งหรือเปล่า

ที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีพิธีรดน้ำศพพ่อแรมวรธรรมนะ
ก็มีพี่นีโน่พิธีกรนักแสดงชื่อดัง
เดินทางไปที่งานแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง
ไปหาลอตเตอรี่ไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลใหญ่ไปดูไปฟังพี่โน่
พี่โน่ซื้ออะไรครับ คือ อ๋อ ทำบุญบ้านครับ
เลขเลขเลขเลขอะไรครับพี่โน่ ฮะ เลขอะไรครับ
เก้าสองคือ อ๋อ มาทำบุญบ้านครับ แล้วก็หยด อ๋อ
โน่บอกว่าเลขนี้นะฮะเป็นเลขที่บ้านที่เพิ่งซื้อมา
พี่โน่เพิ่งทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปพี่โน่ก็มาหาซื้อเลขที่บ้านของเขา
เลขเก้าสองนะครับแล้วก็ในบาทน้ำมนต์ก็ปรากฏเลขนี้พอดิบพอดี
พี่โน่ว่าอย่างนั้นก็เลยเออมันตรงกันก็ซื้อเขาหน่อยนะฮะ
ขณะที่เห็นไหมคุณผมบอกแล้วมันต้องลบหนึ่ง
อายุของพ่อแรมคือแปดสิบหกเมื่อสักครู่เนี่ยพระของคุณแปดสิบเจ็ดใช่ไหม
อายุพ่อแรมแปดสิบหกพ่อค้าก็บอกว่าโอ้โหขายดิบขายดีเกลี้ยงแผงเลย
นะก่อนที่จะมีการเคลื่อนศพคุณพ่อมาที่วัดอีกเพราะนักเสี่ยงโชคบอกว่า
เมื่อครั้งที่พี่โอเนี่ยเสียชีวิตเลขผูกข้อมือพี่โอก็ให้โชคมาแล้วเป็นเลขท้าย
มาครั้งนี้เชื่อว่าคุณพ่อแรมก็คงจะให้โชคกับชาวบ้านเหมือนกัน
เหมือนกับพี่โอที่เสียชีวิตไปนะครับเอาย้ำคุณผู้ชมนะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทั้งนั้นคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณนะครับ
เราไม่ได้เอาเรื่องของความเป็นความตายมาให้มันเป็นเรื่องแบบตัวเลขนะ
นะครับ เออแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะว่าที่ที่
มาเดี๋ยวจัดให้ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะที่หน้าสาลาประชาคมโรงละคร
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคือหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธี
รับพระราชทานพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธี
พระบรมราชาพิเศษปี สองพันห้า
นี่เขาทำอะไรกันก้มเงยก้มเงยด้อมมองแบบนี้
นี่คือรถของรองผู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ท่านถาวรวัดคงแก้วกลับไม่ได้
เพราะอะไรลูกแมววิ่งไปซุกอยู่ใต้ท้องรถ
ทะเบียนรถท่านอะไรล่ะ ทะเบียนรถท่านอะไรล่ะ อะไรอะ

กระทะล้อรถก่อนเลยเหรอคะ จัดเลยจัดเลย
อันนี้ไงต้องจัดอีกรอบนะ
กไก่ลอลิงห้าหกศูนย์แปดคล้ายเลขของคุณไหมเมื่อสักครู่

สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมรองผู้ว่าบอกว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
เพราะมีงานต่อก็เลยต้องใช้รถอีกคันหนึ่งไปงานก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นร้อนถึงกู้ภัย
งานนี้นอกจากจะลุ้นกับการจับแมวแล้ว
เลขรถของรองผู้ว่าก็ต้องลุ้นงวดต่อไปเหมือนกันนะ
หกศูนย์แปด ครับ ค่ะ ปิดท้ายค่ะ
ที่ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

ตัวใหญ่มากแล้วคุณดูสิมันก็เครียดแหละเนาะแบบ
คนมารุมจะจับมันมันก็ต้องสู้อะค่ะ
ตัวนี้ยาวกว่าห้าเมตรคูณน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม
ที่สำคัญคือที่ลำตัวมันมีบาดแผลขนาดใหญ่ด้วย

ไปถามคนงานแถวนั้นค่ะเขาบอกว่า
สงสัยมันน่าจะโดนรถแบ็คโฮแน่เลยเพราะว่า
ไม่กี่วันก่อนเนี่ยเอาแบ็คโฮลไปขุดลอกคลองที่เป็นป่ารก

ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเนี่ยคุณแผลใหญ่มากเวอะเลยอะค่ะ
เลยคิดว่ารถแบ็คโฮลเนี่ยอาจจะไปเจาะเข้าที่ตัวงู
ตอนนี้ก็ถูกจับไปปล่อยคืนป่าแล้ว
แต่ว่าจริงน่าจะจับไป หาหมอสักนิดหนึ่งก่อนก็ยังดีเนาะ

นำมาฝากนะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
ดูแล้วก็ประเมินเอานะครับ

ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อก็ได้นะเราไม่ว่ากัน